มีข่าวดีสำหรับประชาชนที่จะไปทางด้านของจังหวัดนคร
ราชศรีมารวมทั้งขอนแก่นเพราะว่าอีกสามปีข้างหน้า

เพราะว่าตอนนี้มีการปักหมุดเริ่มก่อสร้างกันเรียบร้อยแล้วครับ
นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ทำพิธีเปิดโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่
ช่วงชุมทางถนนจีระขอนแก่นที่สถานีรถไฟท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นลงมือการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่
เส้นทางนี้อย่างเป็นทางการครับ
โดยพื้นที่การก่อสร้างจะเริ่มจากสองสถานี
ก็คือที่สถานีรถไฟขอนแก่น
และสถานีรถไฟหนองบัวลายจังหวัดนครราชศรีมา
เนื่องจากว่ามีความพร้อมทั้งเรื่องของวัสดุทั้งเรื่องของแรงงานมากที่สุดนั่นเองครับ
สำหรับโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางจีรักขอนแก่น
ภายใต้กรอบวงเงิน สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท
ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร รวม สิบเก้า สถานี
และก็ สาม สถานีการขนส่งสินค้านะครับ
ใช้เวลาการก่อสร้างประมาณสามปีครับ
โดยชอการช่างแล้วก็บริษัทชอทวีก่อสร้างร่วมกันก่อสร้างสองบริษัทนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าโครงการนี้เป็นการกระจายความเจริญ
ไปสู่ภูมิภาคทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการขนส่งสินค้าที่สำคัญประหยัดเวลาครับ
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็จะลดลงสามารถสร้างความเข้มแข็งต่อเศรษฐกิจไทยในประเทศได้ครับ
ให้กับระบบการขนส่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งผู้โดยสารนะครับ
การขนส่ง สิ่งของ ต่างๆแล้วก็พวกคอนเทนเนอร์ต่างๆเนี่ยก็จะขนส่งได้ด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ส่วนความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่งช่วงฉะเชิงเซาครองสิบเก้าแก่งคอย
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีการจัดให้มีการประกวดราคาเพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไปครับ